ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สุโขทัยนะครับผู้ชายคนหนึ่งคลั่งยาบ้า นะคลุ้มคลั่งจนถึงขั้นที่ไปยิงลุงเขยที่เลี้ยงตัวเองมาตั้งแต่เล็กเนี่ยจนเสียชีวิตนะฮะลุงเขยเขาพยายามจะไปเกลี้ยกล่อมหลังจากที่ยิงไปหลายคนนะฮะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่สุโขทัยนะครับหน้าบ้านหลังหนึ่ง นี่ฮะสุดท้ายเนี่ยถูกค่ะ ค่ะจับกุมตัวได้ ผู้ชายคนนี้ชื่อชื่อนายอนุวัฒน์นามสกุลหอมฉุย ชื่อเล่นชื่อนายเดียวอายุสาม

ที่เป็นหลานชายให้ยอมมอบตัวกับตำรวจนะที่ตอนนั้นก็มาปิดล้อมบ้านอยู่ แต่กลับถูกยิงสวนจนเสียชีวิต เจ้าหน้าที่ต้องตัดสิน
มีปลอกกระสุนปืนเต็มไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ตำรวจ
นี่ก็มีรถที่ถูกยิงเสียหายไปด้วยนะครับเหตุการณ์เกิด
ขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้ วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าว
ของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ คือเหตุการณ์เนี่ย
สรุปแล้วนายอนุวัฒน์เขาคลุมคลั่งเพราะว่าหลอนยาบ้านะฮะ
เมายาบ้านะครับ เมื่อวานนี้พาเมียกับลูกสาวอายุหนึ่งขวบนั่ง
ที่อำเภอกงไกรราชนะมาตั้งแต่เที่ยงคืน นี่ฮะภาพของคืน
วันนั้นนะครับเที่ยงคืนที่เข้าสู่ยี่สิบสามสิงหาคมนะครับภาพวง
จรปิดจะเห็นนายอนุวัฒน์เนี่ย ใส่กางเกงขาสั้นไม่ใส่เสื้อนะ
เปิดประตูลงมาเห็นไหมฮะนี่ครับ แล้วก็เห็นกล้องวงจรปิด
เนี่ย เขาตะเบ๊ะให้กล้องด้วยนะทีหนึ่ง อ่าแล้วก็แจ้งว่ามาขอ ถอดเสื้อนะ
เข้าพักนะครับ เช้ายี่สิบสามสิงหาคมนะก็ ประมาณสักสิบโมงแล้วล่ะ
นายอนุวัฒน์ ขับรถกระบะออกมานะฮะนี่ครับ ขับออกมาจากรีสอร์ท เจอ
นางพวงแขที่เป็นแม่บ้านของรีสอร์ทกับแม่ค้าขายลูกชิ้น
ปิ้งอีกสองคน เขาก็เหมือนกับหยุด มีการสอบถามพูดคุยทักทาย
กันนี่ก่อนจะเกิดเหตุคลุมคลั่งนะฮะ นางพวงแขเนี่ยเป็นแม่บ้าน
ของรีสอร์ทนะฮะอายุห้าสิบแล้วบอกว่าตามภาพเนี่ยคือตอนเช้าเนี่ย
เมื่อวานนี้ก็มาทำความสะอาดพื้นที่นั่นแหละ ได้ยินเสียงนาย
นุวัฒน์ทะเลาะกับภรรยาเสียงดังลั่นออกมาจากรีสอร์ทที่มาเปิด
เข้าพัก แล้วพอขับรถออกมาเนี่ยเขาสังเกตเห็นใบหน้าของภรรยา
ของนายอนุวัฒน์มีรอยฟกช้ำคล้ายถูกทำร้าย นายอนุวัฒน์ก็พูด
ด่าภรรยาตลอดทางเลย ทำนองว่าพูดด้วยก็ไม่พูดชวนไปทำ
งานก็ไม่ไป เธอเห็นตอนนั้นเนี่ยที่เห็นเธอบอกที่เห็นในภาพเนี่ย คือพยายาม
บอกให้ใจเย็นค่อยคุยกันนะจังหวะนั้นแม่ค้าลูกชิ้นเขา
ก็จะขายของอะเนาะเขาก็มาถามเออกินลูกชิ้นก่อนไหมเนี่ย
เขาเปิดกระจกรถมาเห็นไหมฮะอยากจะให้ใจเย็นเห็นด่าโวยวายมา
ตลอดทาง พูดแค่นี้นายอนุวัฒน์โมโหเลยนะฮะ ตอนบอกว่าจะกิน
ลูกชิ้นก่อนไหมนายอนุวัฒนตะโกนบอก มึงเข้าข้างเมียกูเหรอ แล้ว
ก็นี่ฮะ ถือปืนลงมาจากรถ จ่อยิงใส่เขาหนึ่งนัดฮะ เข้าด้าน โอ้โห
หลังนะครับ คือแต่เธอบอกเธอโชคดีมากตอนนั้นกำลังวิ่งหนี
กระสุนมันไม่โดนนะฮะ จ่อยิงใส่แม่บ้านเลย ซึ่งเธอเชื่อว่าอาจ
จะเป็นเพราะท้าเวสุวรรณที่ห้อยคออยู่ได้สามวันหรือเปล่าเพิ่งได้
มาสามวัน ก็เลยแคล้วคลาดปลอดภัยไปภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อ
สักครู่เนี้ย เดี๋ยวดูตอนที่เขาลงจากรถมาแล้วก็มาจ่อยิงแม่
บ้านเนี่ยฮะมายิงพี่พวงแขเนี่ยนะเพราะว่าตอนที่ขับรถเข้ามา
แล้วตะโกนแล้วก็ถามลูกชงลูกชิ้นอะไรกันเนี่ยอันนี้เห็น
ใช่ไหมฮะเนี่ยจังหวะนี้นะครับท่านผู้ชมครับบอกเข้าข้างเมียเขาเหรอ
นี่จ่อยิงไปทีนึง แล้วเดินมาเนี่ย แม่ฮะจังหวะเนี้ยโอ้โห
ทีนี้มันก็จอดจอดแล้วมันก็ด่าเมียมัน ด่า ด่า อืมประมาณ ยังไง
ว่ามึงจะทำอะไรก็ไม่ทำนั่งเงียบอย่างเดียวอะไรอย่างเดียว
ก็ด่าด่าแล้วก็ร้องไห้ไหม นางเฉยเฉยอุ้มลูกด้วย
บอกอย่าไปทะเลาะอะไรกันเลยเออผัวเมียกันลูกก็น่ารักนะ
เนอะแล้วไอ้เปิ้ลก็ไอ้เปิ้ลไอ้คนคนคนมาขายลูกชิ้นนะ
บอกเออผัวเมียกันอย่าไปทะเลาะกันด่ากันเลยแค่นั้นแหละมัน
จอดรถกึ๊กกึ๊กมันมันลงมามายิงอะมาไล่พี่อะ
มึงเข้าข้างมัน เหมือนเข้าข้างเมียมันอะมันโมโห
งงเหมือนกันเป็นตายไงก็เออวิ่งหนีก่อนแล้ววิ่ง
ไปข้างหลังหลังรีสอร์ทแล้วก็ไปแอบดูมันอีกนะ แล้ว
ที่นี่มันยิงยิงไปนัดนึงไอ้น้องไอ้พวกขายของอยู่
เนี่ย มันไปขู่เขาอีก นี่ฮะพี่พวงแขบอกโชคดีไม่
มีแม่ค้าขายลูกชิ้นอยู่อีกคนนึงนะครับ นะ มีคุณวารีกับคุณวรรณภาสองคนอะนะ
จังหวะนี้ยิงแม่บ้านรีสอร์ท ยิงไล่หลังเข้าไปเลยแต่โชคดีไม่โดนตรงนี้จะยิงเขาด้วยนะครับ
ซึ่งแม่ค้าขายลูกชิ้นเนี่ย สองคนนี้เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ย เขานั่งแล้วนะ
นั่งยกมือไหว้ท่วมหัวแล้วนะ เพื่อร้องขอเอาชีวิตเห็นไหมฮะนี่เห็นไหมฮะ
จะยิงนะครับ แต่โชคดีมากปืนขัดลำกล้อง เห็นไหม ไม่ใช่จะไม่ยิงเขานะ
แล้วนานด้วยเห็นไหมครับ หาว่าไปเข้าข้างเมียเขาเขาขับรถแล้วทะเลาะกับเมียมาดูสิเนี่ย
โอ้โหถ้าปืนไม่ขัดลำกล้องนี่จะเกิดอะไรขึ้น โอ้นี่ถึงขั้นต้อง ไหว้เลยนะ ฮะ โอ้ย ยกมือไหว้ อะ
โอ้โหนาทีชีวิตจริงจริง คือจังหวะกล้องที่ยิงแม่บ้านเสร็จปุ๊บแล้วเขาเดินเข้ามาเนี่ย ค่ะ
นึกว่าจะเดินพ้นกล้องแล้วไปขึ้นรถตัวเองนะฮะ
แต่คือนี่ฮะ ปืนมันขัดลำกล้องจะยิงแม่ค้าขายลูกชิ้นสองคน
ค่อยคุยกันแค่นั้นแหละพวกมึงเข้าข้างมันใช่ไหม
ชักปุ๊บยิงปั้งเลย พวกหนูก็วิ่งแล้วนี่น้องหนูมันวิ่งไปไม่ไหว
วิ่งไม่ออกมันขาขามันแข็ง
ไม่ไปเออขอโทษหนูไม่รู้เรื่องก็แบบนี้
แล้วก็เขาก็แบบคล้ายแบบทำมัน
แล้วช่วงเวลานั้นปืนมันชักลำกล้องอยู่มันคาลำกล้องอยู่
มันชักแล้วมันไม่ออกถ้าออกมาสงสัยหนูต้องโดน
คือแบบเหมือนแกว่งเหมือนคนบ้ามาก

ใช่ไม่มีใครคิดว่าจะรอดอะหนูไม่คิดว่าหนูจะรอด
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะเหตุการณ์นี้
คือหลังจากที่นายอนุวัฒน์เนี่ยขับกระบะออกจากรีสอร์ทนะคะ
ระหว่างนั้นตำรวจสพกงไกรลาศได้รับแจ้งเหตุแล้วครับ
ก็มีการวิทยุสกัดจับอะค่ะ
จนไปเจอรถของนายอนุวัฒน์ที่จุดกลับรถ

ตำรวจก็นำรถสายตรวจขวาง
นายอนุวัฒน์ไม่ยอมนะไม่ยอมหยุดนะคะ
ชักปืนยิงใส่รถตำรวจด้วยอะ
กระสุนโดนกระจกหน้ารถและกระจกด้านข้างจนกระจกแตกค่ะ
แล้วก็เร่งเครื่องหลบหนีเข้าไปที่บ้านญาติในพื้นที่หมู่สามตะบนไกรนอก
ทิ้งรถที่หน้าบ้านญาติ รวมระยะทาง สี่สิบสี่ กิโล

จนเห็นรถตำรวจขับไล่ตามมาโอ้โหดูสิ
นายอนุวัฒน์เนี่ยค่ะเดินถือปืนหลบเข้าไปในบ้านของชาวบ้าน

ระหว่างนั้นค่ะนายฉลองอายุหกสิบเจ็ดปีผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นลุงเขยอะค่ะ
พยายามจะเกลี้ยกล่อมเขาตั้งใจไปเกลี้ยกล่อม
แต่กลายเป็นว่าถูกยิงอะ
ถูกยิงจนเสียชีวิตที่หน้าบ้านของชาวบ้านตรงเนี้ย

เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองสามสิบกว่านายมาปิดล้อม
ก็เจอนายอนุวัฒน์ไปนอนร้องไห้อยู่
คันดินในป่าไม่ไกลจากบ้านหลังเนี้ย

แล้วก็เลยมารู้ว่านายอนุวัฒน์ยิงลุงเขยไปแล้ว
เสียชีวิตอยู่หน้าบ้านของชาวบ้าน
เจ้าของบ้านหลังที่เกิดเหตุที่ตำรวจไปล้อมจับ
นะคะนายนรงสิงสนิทก็เล่าให้ฟัง
ว่าตอนที่เจ้าหน้าที่แจ้งว่าให้ไปหลบไปหลบบนบ้าน

อนุวัฒน์เนี่ยเดินลัดเลาะเข้ามาหน้าบ้านของตัวเอง

แกว่งไปแกว่งมาสายหัวตลอดเวลา

สักพักหนึ่งได้ยินเสียงลุงเขย

สักพักหนึ่งได้ยินเสียงปืนดังหลายนัดเลย
แล้วเสียงปืนก็เงียบไป
จนตัวนายอนุวัฒน์เนี่ยเดินเข้าไปที่ป่าริมคันนา
และตำรวจก็เข้าไปชาร์จตัวค่ะ

ผมก็ค่อยลงเรือนวิ่งไปอยู่ร่างโน้นบ้านอา
ตอนท่าทีที่เขาเดินไปเขาเห็นไหมว่าเราอยู่ในบ้านไม่เห็นหรอกครับเพราะ

ลุงมันก็วิ่งรัดวิ่งรัดป่ากล้วยมานี่เรียกหลาน
พักเสียงปืนมันดังปั้ง

เจ้าหน้าที่ก็เดินมุนซ้ำเนี่ย

ยิงก็คงเงียบกันก็ไม่เห็นพูดอะไร

ว่างั้นอะเพราะผมก็อยู่โน่นอะไม่รู้อะผมไม่เห็นอะ อืมแล้วหลังจากนั้นนะคะพอตำรวจจับได้คือคุณลุงเขาถูกยิงแล้วหรือว่ายังไง
แล้วผมก็เรียกลุงลุงลุง
เขาไม่แงะดูผมก็วิ่งไปตามเจ้าหน้าที่มาดู

มาเขาก็ร้องไห้กันบูวาหมดเลยครับ

ภรรยาตัวเองในรถนี่ก็เกือบไม่รอดนะฮะทะเลาะกันมาเนี่ยแม่บ้านแม่ค้าลูกชิ้นมีตำรวจตำรวจ
ยิงเสียชีวิตท่านผู้ชมครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับ
ภรรยาของนายอนุวัฒน์ผู้ต้องหานะครับ เธอมาร่วมงานศพของคุณลุงฉลองนะ
ลุงเขยของผู้ต้องหา คือใบหน้าของเธอเนี่ย
ยังมีบาดแผลอยู่เลยนะครับ ลูกก็ตัวนิดเดียวนะ
คงเป็นใบหน้าที่ถูกทำร้ายตอนที่อยู่ที่รีสอร์ทอย่างที่แม่บ้านเขาบอกนะครับ
เธอบอกว่าปัญหาก็มาจากการทะเลาะกันนั่นแหละนะครับ พ่อของนายอนุวัฒน์ชื่อนายพิมุกนะครับ
นี่ก็เศร้าเลยนะฮะพ่อบอกยังไม่พร้อมให้ข้อมูลอะไรจริง
แล้วก็เจ็บที่ข้อมือสองข้างด้วยเพราะว่าตอนนั้นก็เข้าไปยื้อแย่งปืนลูกชายเหมือนกัน
ตอนที่ลูกชายกำลังถูกล้อมจับ ส่วนน้องชายของลุงฉลองนะครับ
ที่เสียชีวิตชื่อเฉลิมลุงเฉลิมเนี่ยบอกถึงตอนเข้าไปเกลี้ยกล่อมนายอนุวัฒน์
พร้อมกับพ่อของนายอนุวัฒน์บอกว่าตัวเขาก็เกือบจะโดนนายอนุวัฒน์ยิงใส่เหมือนกัน
แต่โชคดีมากคือยิงมาแล้วแต่ปืนปืนลูกซองยาวที่เขามีอยู่มันไม่มีกระสุน
ไม่อย่างนั้นสงสัยเอาชีวิตไม่รอดเสียชีวิตตามพี่ชายแน่นะครับ
ภรรยาของลุงฉลองนะครับ ชื่อว่าป้าทวินบอกว่าตอนนั้นก็พยายามห้ามสามีแล้วว่าอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
แต่สามีก็จะเข้าไปบอกว่าอยากไปช่วยหลานเพราะว่าเลี้ยงหลานคนนี้มาตั้งแต่เด็ก
นี่ฮะ ถามว่าโกรธไหมป้าบอกว่าก็โกรธนั่นแหละ
จากนี้ไปก็ขอให้ไปใช้กรรมตามสิ่งที่ทำเอาไว้ก็แล้วกัน
อย่าไปอย่าไปหมอกเป็นคนร้านด้วยนั้นที่ไป แกไม่ได้บอกอะไรหรอก
อะไรนะมันก็ปกติอะ
แต่คราวนี้มันไม่เป็นอะไรมากมายนั่นก็ไม่รู้เคย
ฉันก็ไม่รู้ว่าใครทำยังไงมันก็ต้องได้อย่างนั้นแหละ
ก็ได้ยินก็เสียงปืนชุดหนึ่งไม่รู้ว่ากี่นัดก็ไม่รู้
แล้วก็ไปเดินเข้าไปหามันมันนอนก้มหน้า
นอนก้มหน้าร้องไห้ร้องไห้อย่างนี้
ลุงก็เข้าเข้าชาร์จ แย่งปืนจากมันมาได้
แย่งแย่งปืนยาวมาได้แล้วเพราะว่าปืนสั้นมันนอนทับอยู่
นอนทับเขามีปืนยาวด้วยครับ
ปืนลูกซองยาวอะห้านัดอะแต่แต่ลุงแย่งมาได้แล้ว
แต่นี่พอมันลุกได้มันคว้าปืนมา
คว้าปืนมาก็มันคุกเขาได้มันชูอย่างนี้
แล้วยิงยิงแต่บังเอิญลูกลูกไม่มีในในรังเพลิงนั้นอะถ้า
ถ้ามีลูกลุงก็ตายคนนึงแหละตรงนั้น

เหตุการณ์นี้สพกงไกรราชบอกว่ามีผู้ที่เสียหายเนี่ยสิบคนได้นะครับ
ท่านผู้ชมครับ มีแม่บ้านรีสอร์ทแม่ค้าลูกชิ้นอีก
กำนันอีกคนนึงน้องชายผู้ตายอีกหนึ่ง

มีตำรวจหนึ่งในห้าบาดเจ็บจากเศษกระจกแตกเข้าตาอีกนะฮะ
ตอนนี้อาการปลอดภัยนะครับ ก็จะแจ้งข้อหาพยายามฆ่าด้วยนะครับ
เพราะว่าผู้เสียหายแต่ละคนเนี่ยบางคนเนี่ยถูกจะยิงเขาจริงอะนะฮะ
ผู้ต้องหาตอนนี้ยังให้การไม่ได้ครบถ้วนนะครับ
ยังเมายาเสพติดยังหลอนยาเสพติดอยู่ตรวจปัสสาวะแล้วมีสารเสพติดนะครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องทำแผนเดี๋ยวรอประเมินอีกทีหนึ่งก่อน
แต่แจ้งข้อหาเรียบร้อยนะฮะข้อหาสำหรับนายอนุวัฒน์
หรือว่าในเดียววัยสามสิบหกปี มีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พยายามฆ่าเจ้าพนักงานด้วยต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานด้วย
เรื่องของอาวุธปืนที่ใช้เรื่องการยิงปืนด้วย
แล้วก็เรื่องของยาเสพติดที่ทั้งมีในครอบครอง
เพื่อจำหน่าย แล้วก็เสพยาเสพติดด้วย โอ้โหหลายข้อหานัก
ปืนขัดลำกล้องนะคะ นี่ฮะ ค่ะ